แล้วก็ในเรื่องของอากาศที่มันแปรปรวนนะครับอากาศเย็นยังมีคงค้างอยู่ต่อ
แล้วก็อัตราดอกอัตราแลกเปลี่ยนก็มีการอ่อนตัวลงนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาพลังงานแพงขึ้น
หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ลดภาษีสัมปสามิตเลยนะครับ
และเลือกใช้กองทุน น้ำมันเชื้อเพลิงก็ด้วยผมขอเรียนความเป็นมานะครับ
ว่าเราเริ่ม เราเริ่มนะครับเราเริ่มเข้าไป ใช้กองทุนน้ำมันในการตรึงราคาน้ำมันดีเซลเนี่ย
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา พฤศจิกานะครับก็เพื่อเพราะตอนนั้นเนี่ย
ขณะนั้นราคาน้ำมันดิบก็เริ่มสูงขึ้นแล้ว ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้
แต่ว่าเราคาดว่าจากการผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเนี่ยพยากรนะครับ
ก็คาดว่าจะเป็นเพราะสาเหตุที่ อากาศที่แปรปรวนอากาศหนาวผิดปกติ นะครับ
ที่จะทำให้เป็นตัวที่จะทำให้ความต้องการของพลังงานเนี่ย
มันสูงขึ้นมากขึ้นนะครับก็เราก็มองว่าในระยะเวลาประมาณสัก เดือนมีนา
ก็น่าจะค่อยๆผ่อนคลายลงมานะครับแล้วก็เราก็เริ่มเข้าไป
เริ่มเข้าไปแล้วเราพยากรณ์ว่าถ้าจะใช้เงินถึงสามสิบเอ็ดมีนาเนี่ย
จะต้องกู้เงินประมาณสัก สามหมื่น ล้านบาทนะครับ ก็ได้มีการเตรียมเงิน
ได้ขอกพชได้เตรียมรองรับตรงนั้นไว้นะครับและคาดว่าหลังจาก มีนาไปแล้วก็น่าจะคลายตัวลงไปได้
แล้วก็ราคาก็สุดท้ายก็ก็ลงนะครับในเดือนธันวาไปปลายกลางๆเดือนธันวาก็ลงมา
พอลงมาเนี่ยก็เราก็ไม่ได้ลด การช่วยเหลือนะครับยังยังช่วยเหลืออยู่
ราคาน้ำมันดีเซลก็ลดมาเหลือ แปดสิบห้า กติกาการตรึงราคาไว้ที่ สามสิบ
เราก็ยังมีเหมือนเดิมแต่ในเมื่อเพื่อลดภาระของพี่น้องประชาชนก็เหลือยี่สิบแปดเศษนะครับ
ตอนนั้น และในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์คราวนี้ขึ้นมากันแบบ มาก
แล้วก็ดูเหมือนจะต่อเนื่องจากปัจจัยเรื่องของรัสเซียและยูเครน
จนเป็นเหตุทำให้ ท่านคณะรัฐมนตรีก็พิจารณาแล้ว
แล้วก็เห็นว่ามันก็สมควรที่จะยืดระยะเวลาการตรึงราคาน้ำมันดีเซลออกไปอีกนะครับ
จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภา ยังต้องตึงต่อไปอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นก็มีการลดภาษีสัมปสามิตลงไปสามบาท
เพื่อจะให้มีเงินที่จะใช้ในการตรึงต่อนะครับ
จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภานะครับ
ในส่วนของหลายท่านอาจจะถามว่าแล้วสามบาทเนี่ยไปลดราคาขายปลีกได้สักเท่าไหร่
ตัวเลขยังผมไม่แน่ใจประกาศแล้วหรือยังแต่ผมคิดว่าเปิดเผยได้นะครับ
ก็คือว่าวันนี้เองเนี่ยเราจะกันเงินประมาณ หนึ่งบาทนะครับ
ไว้สำหรับต่ออายุกองทุนนะครับ
ซึ่งเดิมวางแผนไว้จะอุดหนุนเนี่ยนะครับถึงสามสิบเอ็ดมีนา
จำเป็นจะต้องมีเงินใช้ที่มากขึ้นนะครับ
เพื่อที่จะ ให้กองทุนเนี่ยสามารถดำรงช่วยตรึงราคาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ในการตึงราคาดีเซลได้ถึงสามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ
เดิมนี่สามสิบเอ็ดมีนานะครับ
เพราะฉะนั้นน้ำมันราคาน้ำมันดีเซลขายปลีกน่าจะลดลงประมาณสองบาท นะครับ
ก็เพื่อที่จะ เป็นการลดราคานะครับลดภาระให้กับภาคประชาชนในช่วงนี้นะครับ
และในขณะเดียวกันเราก็ยังตึงราคาที่ สามสิบ บาทอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ในกรณีที่ราคาน้ำมันดีเซลขึ้นไปอีกนะครับ
ปรับขึ้นไปจนไปแตะเพดานเราก็ต้องหาวิธีการที่จะตรึงไว้ไม่ให้เกินสามสิบนะครับ
แต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปราคาน้ำมันดีเซลขายปลีกก็น่าจะลดลงมาได้นะครับ
สองบาทให้เป็นจุดตั้งต้นนะครับ
แล้วก็ไปตั้งรับกันอีกทีหนึ่งที่สามสิบบาทต่อลิตรนะครับ
หากกรณีที่มีน้ำมันเกิดขึ้นต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
อันนี้ก็ อธิบายให้ให้ท่านเข้าใจว่า
เริ่มแรกใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงไประดับหนึ่ง
การจะเป็นอย่างไรแต่ทั้งหมดทั้งปวง
อย่างที่ผมเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกและภาคประชาชนนะครับ
ว่าทั้งหมดทั้งปวงราคาพลังงานโดยเฉพาะดีเซลแล้วก็
เบนซีนของเราเองเนี่ยนะครับถึงวันนี้เวลานี้แล้ว
และเชื่อว่าในระยะถัดไปก็จะประคับประคอง
ถ้าจะแพงอย่างไรก็ไม่น่าที่จะแพงไปกว่า สิ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ แปด ปีที่แล้ว
ณเวลาที่น้ำมันมีราคาแพงแบบนี้นะครับ
คงไม่ก่อให้เกิดเป็นภาระของภาคประชาชนมากจนเกินไป
และอยากจะเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
หลายคนอาจจะบอกว่าประเทศไทยน้ำมันเราแพงมากที่สุด
ก็ไม่ได้มากนะครับถ้าดูแล้วเราก็อยู่อันดับกลาง
ถ้าตัดสองประเทศสามประเทศที่เขามีพลังงาน ในประเทศด้วยตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็บรูไน
สามประเทศนี้เขามีพลังงานในประเทศค่อนข้างจะเหลือเฟือนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเทียบกันในหมู่ประเทศที่ใช้พลังงานด้วยกันเนี่ยนะครับ
ก็ต้องเรียนได้เลยว่าเป็นประเทศที่ราคาน้ำมันเราขายปลีกไม่ได้แพง
ไม่ได้แพงอย่างที่ที่หลายคนคาดไว้นะครับ
รัฐบาลก็พยายามจะดูแลไม่ใช่เพียงแค่การดำเนิน
เสถียรภาพทางเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับ
ยังคำนึงถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศอีกด้วย นะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันเฉลี่ยขายปลีกของเรา
ไม่ได้แพงเมื่อเทียบกับประเทศอื่น
และถ้าไปดูในภาพรวมลงไปในรายละเอียด
บางประเทศอาจจะมีคุณภาพน้ำมันที่แตกต่างกับเรานะครับ
เขาอาจจะใช้น้ำมันที่มีคุณภาพที่ที่ด้อยกว่านะครับ

บางประเทศเป็นเกาะบางประเทศพื้นที่ห่างไกลนะครับ
ก็จะมีราคาที่ที่ต้องรวมค่าขนส่งที่แพงกว่าประเทศไทยตรงนี้นะครับก็
ก็จะมีข้อแตกต่างในรายละเอียดอยู่บ้าง
แต่ให้เห็นให้เห็นว่าเราประเทศไทยราคาที่ท่านเป็นห่วง
ท่านสมาชิกสภา ผู้ทรงเกียรติเป็นห่วงกันเนี่ย
กระทรวงพลังงานเองเราก็ได้ติดตามเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ดูอยู่ทุกวันอย่างใกล้ชิดนะครับสถานการณ์นะครับ
แล้วก็เปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ให้เกิดความมั่นใจได้ว่าเรายังรักษาความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้ นะครับ

แล้วก็ในเรื่องของกลไกราคาโครงสร้างราคาทั้งหลาย
ก็มีผู้อภิปรายผู้อภิปรายหลายท่านทีเดียวนะครับ
แต่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติว่า
กลไกราคานี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่
เป็นกลไกราคาหรือโครงสร้างราคาที่ที่เราเป็นกลไกตลาดเสรี
แต่เรามีกรอบของแนวของโครงสร้างราคาไว้ที่จะใช้เป็นแนวในการกำกับนะครับ
แต่ว่าไม่ใช่เป็นการบังคับหรือควบคุมนะครับ
เป็นการมอนิเตอร์ในการติดตามนะครับ
ว่าเป็น ผู้ประกอบการได้ดำเนินการตามกลไกตลาดเสรี

ตรงนี้เนี่ยมีมากว่าสามสิบตั้งแต่ปีสามสี่แล้ว
ใช้มาสามสิบกว่าปีแล้วแล้วก็มีการทบทวนนะครับในรายละเอียด
ใช้ทั้งที่ปรึกษาตัวแทนภาคประชาชน
ผมเชื่อว่ากรรมาธิการด้านพลังงานกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง
ของทุกยุคทุกสมัยของรัฐสภานะครับ
ได้เชิญกระทรวงพลังงานได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง

มาสอบถามในเรื่องโครงสร้างของพลังงานตรงนี้
มีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงนิดนิดหน่อยหน่อย
แต่ก็ยังอยู่ในหลักนี้มาโดยตลอดนะครับ
แม้กระทั่ง ก็ตั้งแต่ปีสามสี่นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เชื่อนะครับว่าได้ถูกกันกรอง
ได้ถูก พิจารณามาหลายยุคหลายสมัยก็น่าจะเป็นสูตร
หรือเป็นโครงสร้างราคาที่น่าจะเป็นยอมรับได้
ของท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะครับ
ตรงนี้เองถ้าเนี่ยเมื่อเช้าล่าสุดก็กรรมธิการ
อนุกรรมธิการก็เรียนเชิญให้ตัวแทนของกระทรวงพลังงาน
ตัวแทนของปตทตัวแทนของผู้ค้าน้ำมัน
ก็ไปชี้แจงเรื่องนี้อีกนะครับ
ก็จะมีการดำเนินการเรื่องนี้สม่ำเสมอ
และเป็นการทำงานร่วมกันนะครับของกระทรวงพลังงาน
ร่วมกับคณะกรรมการธิการที่เกี่ยวข้องตรงนี้
เป็นประโยชน์ของประชาชนเราทำงานร่วมกัน
และไม่ได้ขัดข้องใดเลยนะครับ
จริงแล้วเราก็มีส่วนอยู่ในของคณะ
ผมเข้าใจว่าคณะกรรมการวิสามันที่
นอกจากดูเรื่องเนื้อสุกรแล้วเนี่ยก็ยังดูเรื่องของ
การแก้ไขปัญหาราคาสินค้าราคาแพง
ซึ่งเข้าใจว่าเรื่องของราคาน้ำมันก็อาจจะมีส่วนตรงนี้ได้
ตรงนี้ผมคิดว่าทางกระทรวงพลังงาน
ไม่ได้เคลียร์คิดที่จะขัดข้องนะครับ
หรือปฏิเสธใดนะครับ
ก็ให้เพื่อนสมาชิกได้ได้มั่นใจได้ว่า
ได้ทำงานร่วมกันและสิ่งที่ทำมันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชน

ก็ในส่วนที่มีสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้
เคยบอกว่าเอ๊ะทำไม ทำไมตอนราคาน้ำมันดีเซลต่ำ

ไม่เพิ่มกองทุนน้ำมันให้มันเป็นยี่สิบห้าบาท
เราจะได้มีเงินเก็บเข้าไว้ สิบเอ็ด บาทเข้ากองทุน
จะได้ไม่เป็นปัญหาทุกวันนี้
ประการที่หนึ่ง ณเวลาที่สิบสี่บาทเนี่ยหรือราคาต่ำเนี่ยนะครับ
นั่นคือปีหกสามไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าปีหกสี่ หกห้าจะเกิดราคาน้ำมันจะแพงนะครับ
ประการที่สองผมไปดูข้อมูลแล้วยังไม่เห็นสิบสี่บาทต่อลิตรนะครับ
ราคาขายปลีกนะครับแต่เห็นสิบแปดบาท
มีอยู่ช่วงหนึ่งมีอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งหลังจากนั้นก็ขึ้นไป
และการที่เราจะขึ้น ราคาขายปลีก สิบเอ็ด บาท โดยผ่านกองทุนน้ำมันเนี่ยนะครับ
ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับผมก็เชื่อว่า
ก็จะเป็นภาระของพี่น้องประชาชนภาระของการขนส่ง
ภาระของค่ากองชีพณเวลานั้นก็อาจจะไม่เหมาะสม
และในขณะเดียวกันก็จะเป็นอุปสรรคต่อความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย
ในเวลานั้นอยู่ดีก็ต้องอยากจะเรียนชี้แจงท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ที่ที่ได้อภิปรายในส่วนนี้ไว้นะครับว่ามันเป็นในเรื่องของการ ปฏิบัติได้ยากนะครับ
แล้วก็คงทำไม่ได้นะครับในส่วนนี้นะครับ
และในส่วนของภาพรวมผมเองก็ผมเองก็อยากจะ ให้สมาชิกผู้ทรงเกียรติได้เห็นว่า
รัฐบาลเองนะครับตั้งแต่ปีหกห้า นะครับไม่เคย ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน
เราเข้าใจในสถานการณ์ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วมันเป็นวิกฤตของโลกจริงๆนะครับ
เฉพาะในส่วนของพลังงานเนี่ยเป็นเงินช่วยเหลืออยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หกสิบหก ล้านบาทนะครับ
นี่ที่ประเมินล่าสุดนะครับเป็นส่วนของก๊าซหุงต้ม นะครับ
ที่ผ่านกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับก๊าซหุงต้มซึ่งเป็นก๊าซของพี่น้องประชาชน
ผู้บริโภคนะครับและคน มีรายได้น้อยเนี่ยเราก็ช่วยอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านนะครับ
ราคาน้ำมันเนี่ยก็ใช้ สามหมื่นสามพัน ล้านไปในการตรึงราคานะครับเพื่อไม่ให้เป็นภาระเรื่องค่าขนส่ง
แล้วก็ระดับราคาก็อยู่ในระดับราคาที่ที่เหมาะสมและพรุ่งนี้ก็น่าจะ ต่ำกว่าสามสิบบาท
ไป ช่วงเวลาหนึ่งได้นะครับถ้าหากน้ำมันราคามีการปรับปรุงในในขาขึ้นนะครับ
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลตระหนักดีและก็เข้าใจถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ที่ที่ได้รับความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์
สถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดนะครับ
แล้ววันนี้เจอกับสถานการณ์ที่ มีเรื่องของสินค้าราคาแพง
ปัจจัยภายนอกอย่างที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานสภานะครับ
ผ่านไปยัง ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ว่าจากปัจจัยภายนอกนะครับ
เราก็ยังประคับประคองให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม

ในวันนี้ที่เป็นประโยชน์ของทาง ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
ตรงนี้เราก็จะรับไปพิจารณามาตรการที่จะบรรเทาในส่วนของน้ำมันเบนซีน
ก็กำลังดำเนินการศึกษาอยู่
คาดว่าก็จะมีมาตรการออกมาเร็วๆนี้นะครับ
ก็เข้าใจใน ความเดือดร้อนของภาคประชาชนนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็คงจะมาเสริมได้นะครับ
ถ้าท่านสังเกตคู่กันไปเลยเนี่ย
คู่กันไปเลยเนี่ยมันจะมีนอกจากเรื่องของการตึงราคาน้ำมัน
อย่างที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วคู่กันไปเลยจะมีโครงการคนละครึ่ง
และทุกครั้งที่มีโครงการคนละครึ่ง
จะมีเรื่องโครงการเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปด้วยนะครับ
โดยประมาณก็เดือนหนึ่งประมาณสักสองร้อยบาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
จะควบคู่กันไปไม่ใช่เพียงแค่คนละครึ่งอย่างเดียว
ยังมีของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ก็จะได้ประโยชน์ควบคู่กันไปด้วยนะครับในส่วนนี้
ซึ่งครอบคลุมนะครับ สิบสามจุดห้า ล้านโดยประมาณคน
และคนละครึ่งอีกประมาณสักยี่สิบห้ารวมกันแล้วก็เกือบเกือบสี่สิบล้านคนนะครับ
โดยประมาณนะครับที่ได้รับการดูแลนะครับ
ในการลดหรือบรรเทาค่าใช้จ่ายจากสินค้าอุปโภคบริโภค
อาจจะมีราคาสูงขึ้นในช่วงเวลานี้อยู่บ้างนะครับ
แล้วก็ใช้ช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยอย่างที่
ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวมานะครับขอบคุณครับ

ขอชี้แจงครับขอเชิญครับ